ภารกิจครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มากค่ะ
พอเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ทางรัฐบาลเองก็มีการพิจารณาเรื่องนี้

จัดเลี้ยงทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งทีมงานทั้งอาสา
ที่ไปร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติภารกิจนี้ได้อย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์
แล้วก็เล็งเอาไว้ว่าจะจัดทั้งที่เชียงรายด้วยที่กรุงเทพมหานครด้วย
โดยเรื่องนี้นะคะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ได้พูดถึงการจัดงานเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่
อาสาสมัครที่ช่วยเหลือหมูป่าทั้งสิบสามชีวิต
ว่าเรื่องนี้จะต้องหารือกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อน
อาจจะมีการจัดเลี้ยงที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ที่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก
ก็มีการพูดคุยกันล่ะค่ะกับระดับผู้ปฏิบัติการ
ว่าจะจัดงานอย่างไรถึงจะดีที่สุด
เพราะว่าสถานที่จัดงานมันมีหลายส่วน
รวมถึงที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เพื่อความเหมาะสม
ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลอาจจะต้องกระจายไปยังพื้นที่อย่างเชียงรายด้วย
ส่วนที่มีจิตอาสาเข้าไปร่วมฟื้นฟูพื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติภารกิจเพื่อช่วยทั้งหมูป่า สิบสาม ชีวิต
ครึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ยอมรับค่ะว่าทำให้พื้นที่ได้รับความเสียหาย
จะต้องเข้าไปฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพเดิม
ส่วนทางราชการเองก็กำลังหารือถึงแนวทางในการพัฒนาในอนาคตด้วยนะคะ

มีมีมีหลายส่วน ที่กรุงเทพนี่ก็มีด้วย แล้วก็ความเหมาะสมถ้าอยู่ห่างไกลเนี่ย
อาจจะต้องกระจายไปที่อื่น
มาเลยจะลำบาก คนมันเยอะมาก แล้วพวก
ท้องถิ่นยกตัวอย่างที่ที่เชียงรายเองเนี่ย ภาคประชาชนที่เขา
ขึ้นไปช่วยบนเขาเนี่ยเยอะมาก ก็คงจะจัดที่โน่นแต่ว่าเป็นแนว
คิดเฉยๆเดี๋ยวก็ต้องเสนอท่านนายกรัฐมนตรี
ต้องพิจารณา ว่าว่าจะ

การถอดบทเรียนภารกิจกู้ภัยครั้งนี้ด้วยนะคะ
บอกว่ามีการเตรียมที่จะจัดทำเป็นแผนเป็นโมเดล
สำหรับแนวทางการปฏิบัติในอนาคตด้วย
ก็เช่นเดียวกับการทำงานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือว่าหน่วยซิลนี่แหละค่ะ
ที่ไม่เคยฝึกซ้อมภารกิจดำน้ำในถ้ำ
อันนี้ก็จะต้องมีการถอดบทเรียนให้ภาคส่วนต่างนำไปประยุกต์ใช้ได้
โดยเฉพาะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็จะนำไปใช้ในการดูแลความปลอดภัยพื้นที่ถ้ำต่างด้วยนะคะ